ไปติดตามผลงานของนักฟุตบอลไทยในศึกเจลีกกันบ้างนะครับ
วันนี้เมซิเจชนะทิพย์ฟอร์มร้อนแรงจริงนะครับ
สวมบทฮีโร่จ่ายหนึ่งยิงหนึ่งนะครับ
พาทีมเก็บชัยชนะแรกของฤดูกาลนะครับ
เกมนี้ครับคอนซาโดเลซัปโปโรที่ลงแข่งขันเป็นนัดที่สี่นะครับ
เปิดบ้านพบกับวีวาเรนนางาซากิครับ

แต่ว่าจังหวะนี้ในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสาม
ชนะทิพย์จ่ายทะลุช่องให้กับเจโบทรอยนะครับ
หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงช่วยให้ทีมนำ หนึ่งศูนย์
ก็ถือว่าเป็นแอสซิสที่สองของเมซิเจแล้วนะครับ

จากนั้นครับคุณผู้ชมครับนาทีที่ แปดสิบสอง ครับ
เล่นไปเล่นมานะครับแล้วก็เป็นทีมเยือนครับ
ที่ตีเสมอได้นะครับจาก ฮิจิริโอนากะนะครับ
จังหวะนี้ได้โอกาสลองส่องดูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
โดนตามตีเสมอเกมทำท่าเหมือนจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ
แต่ว่าในช่วงทดเวลาครับชนะทิพย์มงทำประตูชัยให้กับทีมต้นสังกัดนะครับ
ชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง จังหวะนี้ครับ
จะหมดเวลาอยู่แล้วครับสุดท้ายมงเข้าไปได้ครับ
ก็ถือว่าเจ้าเจนั้นฟอร์มดีจริงนะครับ